ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับ แม่ยายเนี่ยใช้ปืนยิงลูกเขยจนเสียชีวิต คือแม่ยายนี่บอกว่าคิดว่าโจร อยู่ดีๆเนี่ยปีนข้ามรั้วบ้านเข้ามานี่ฮะคิดว่าโจรก็เลยยิงใส่เข้าไป ค่ะ อืมแต่ก่อนหน้านี้มีปัญหามีปากเสียงกับลูกเขยด้วยสิคะ อืมเขาไม่ลงรอยเขามี ปัญหาเขาทะเลาะกันอยู่พ่อกับแม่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
กระสุนเนี่ยเข้าเหนือราวนมด้านซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนฝังในเสียชีวิตคาที่ตรงกำแพงรั้วบ้าน
ส่วนคนที่เป็นคนก่อเหตุคนยิงนะครับ

แล้วก็สารภาพว่าเป็นคนยิงเอง
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะครับ ผู้ต้องหาสารภาพว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ลูกเขยคือนายพายุผู้ตายเนี่ยปีนรั้วเข้ามาจากข้างบ้านนะฮะ ซึ่งในบ้านเนี่ย มีลูกสาวของเธออยู่
แต่ว่าเขาเลิกกับนายพายุผู้ตายไปแยกกันอยู่ปีกว่าแล้วทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน
จนเกิดการมีปากเสียงทะเลาะกันนะฮะทะเลาะกับตัวของแม่ยายนี่แหละตอนค่ำนะ
ทะเลาะไปรอบนึงแล้วหลังจากลูกเขยเนี่ยปีนรั้วเข้ามา
ทีนี้พอผ่านไปถึงช่วงกลางดึกหลังจากที่ลูกเขยกลับไปแล้วนะฮะ
ช่วงกลางดึกเนี่ยประมาณเที่ยงคืนนะครับทางป้าสบาย
แกบอกว่าแกได้ยินเสียงเหมือนคนปีนรั้วสังกษีข้างบ้าน
แกคิดว่าเป็นโจรฮะ ก็เลยหยิบปืนออกมาแล้วก็เดินออกจากตัวบ้านเนี่ยไปดู
เห็นเงาสลัวสลัวแกบอกแกไม่รู้จริงว่าเป็นใคร ก็เลยยิงปืนขู่ออกไปนัดหนึ่ง
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยพุ่งเข้ามาหาเหมือนจะมาแย่งปืน
ป้าสบายแกบอกแกก็เลยยิงแบบสุ่มออกไปอีกนัดหนึ่ง
โอ้โหกระสุนนี่เข้าราวนมซ้ายเลยนะฮะหนึ่งนัด เสียชีวิตคาที่เลย
บอกพอแกเดินไปดูเนี่ยพบว่าเสียชีวิตแล้วแล้วก็เอ้า
นายพายุลูกเขยแกเอง เจ้าหน้าที่ก็ถามย้ำว่าทำไมต้องไปยิงอะไรขนาดนี้
ทางป้าสบายแกยืนยันว่าแกคิดว่าเป็นโจรจริงแกก็เลยยิงปืนใส่ไป
นี่นะฮะตำรวจก็คุมตัวไปนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ขณะเดียวกันญาติของผู้ตายให้ข้อมูลว่า ทางตัวของผู้ตายคือนายพายุเนี่ย
เขาเอารถที่เป็นรถยนต์ไปซ่อมไว้ที่อู่ แล้วก็ขี่จักรยานยนต์มาบอกที่บ้าน
บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาลูกที่บ้านของภรรยา มารู้ข่าวอีกทีก็ถูกยิงเสียชีวิตซะแล้ว
เราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
ส่วนวันนี้ที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่ปิดเงียบไม่มีใครอยู่นะครับ
ก็เลยได้คุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับบอกว่าความจริงแล้วบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
ที่บอกว่าผู้ตายเขาปีนเข้าไปปีนเข้าไปเนี่ยความจริงเป็นบ้านที่เขาเขาอยู่อยู่แล้วนะฮะ
เขาอาศัยอยู่กับเมียของเขาก็คือนางสุชาดานะฮะอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว
นี่ผัวเมียเขาอยู่ด้วยกัน ตัวของแม่ยายเนี่ยเขามีบ้านอยู่ห่างจากบ้านหลังเนี้ยไปสามสิบเมตร
ทีนี้ช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ตายเขาออกจากบ้านที่อยู่กับเมียบ้านหลังนี้ไป
คาดว่าคงมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ามีปัญหากับแม่ยายเขาเลยแยกออกไปไปเช่าบ้านอยู่เอง
นี่นะฮะส่วนชาวบ้านอีกคนนึงบอกว่านายพายุผู้ตายเคยมาเล่าว่ามีปัญหากับแม่ยาย
แม่ยายเนี่ยบอกว่าถ้าจะให้ยกโทษให้ ต้องเอาพวงมาลัยไปกราบเท้าขอเข้ามา
แต่ผู้ตายเขาบอกว่าเขาไม่ทำ ก็จะคอยมาหาลูกหาเมียอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
วันนี้ตำรวจสพนขามนะครับได้เชิญพ่อกับแม่ของผู้ตายมาให้ข้อมูลนะครับ
มาให้ปากคำ รวมทั้งนางสุชาดาภรรยาของผู้ตายด้วย
นี่คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้นะครับ ก็พยายามไปสอบถามข้อมูลนะฮะ
แต่ว่าทางฝั่งของภรรยาผู้ตายไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนที่สพนขามนะครับเจ้าของคดีนะครับเจ้าของพื้นที่
วันนี้มีเพื่อนบ้านของป้าสบายนะชื่อคุณยายแชล่มนี่ฮะอายุแปดสิบสามปี
มาเยี่ยมป้าสบาย แล้วก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับ
สักบ่ายสามได้ มาบ่นเรื่องแม่ยายให้ฟัง
ยายแชล่มบอกนี่ยายยังบอกไปเลยนะบอกว่าเออก็ไปง้อเขาหน่อย
จะได้กลับเข้าไปอยู่ที่บ้าน จะได้อยู่พร้อมกันพร้อมหน้าลูกพร้อมหน้าเมีย
ทำมาหากินต่อแต่นายพายุเนี่ยเขาบอกกับยายแชล่มว่าเขาออกมาแล้ว
ยังไงเขาก็ไม่กลับเข้าไป เขาออกมาเช่าบ้านอยู่ข้างนอกได้เกือบปีได้แล้ว
แต่เขายังไปมาหาสู่ลูกกับเมียเขาที่บ้านหลังที่เคยอยู่ด้วยกันอยู่หลังที่เกิดเหตุนี่แหละฮะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยที่นายพายุผู้ตายมีปัญหากับแม่ยายคือป้าสบายนะฮะ
ยายแชล่มที่เป็นเพื่อนบ้านบอกว่ามันสืบเนื่องมาจากทางป้าสบายเนี่ย
แกมอบเงินให้กับลูกสาวแล้วก็ลูกเขยก็คือนายพายุเนี่ยไปลงทุน นะ
ทำอาชีพรับซื้อของเก่านี่นี่นะฮะแกบอกลูกเขยเนี่ยบอกอยากจะทำอาชีพรับซื้อของเก่า
แม่ยายก็ให้เงินไปลงทุนแต่ช่วงหลังเนี่ย ป้าสบายแกบอกว่าตัวลูกเขยเนี่ย
ขโมยทองแดงจากในร้านเนี่ยเอาไปขาย แล้วเวลาไปได้กำลงกำไรนะ อืม
ไปขายของเก่าได้เงินได้กำไรมาเนี่ยคือไม่เห็นมันคืนทุนกลับมาเลย
มันมีแต่หมดไปหมดไปเรื่อยจนเริ่มมีปัญหากันระหว่างแม่ยายกับลูกเขย
แต่ยายชะแล่มบอกว่าเท่าที่รู้จักทั้งสองฝ่ายนะคือฝ่ายนายพายุผู้ตาย กับทางป้าสบายนะที่เป็นคนยิงลูกเขยเนี่ย
คุณยายชะล่ำแกบอกว่าก็เป็นคนดีทั้งคู่อะนะแต่ผู้ตายเนี่ยเขาเคยเปลยไว้
บอกว่าเขาอาจจะมีอันตรายก็ได้ นะแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นอันตรายที่เกิดจากแม่ยายนะครับ
ตัวยายแชล่มเองก็ยังคิดว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยแม่ยายเนี่ย เขาอาจจะคิดว่าเป็นโจรจริงๆก็ได้
เพราะแถวนั้นตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดมากนะ แสงไฟไม่ค่อยมีอาจจะมองไม่เห็นจริงๆก็ได้
เขาโกรธเขาไม่อยากนั่นเขาไม่อยาก แบบคือไม่อยากดีกับ แม่ยายเนี่ยคืออยากดีกับเมียเท่านั้น
มันเล่าให้ฟังไงลูกเขยเขาบอกว่าแม่ยายหาหาว่าเขาอะรักทองแดงไปขาย เขาซื้อของเก่าอยู่นี่
ส่วนแม่ยายเขาอะเขาก็มอบกิจการให้ลูกเขาทำกันแต่ทางลูกเขยเขาเอาไปทำทางบ้านเขา
แต่แม่ยายเขาก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรไปเนี่ยคงจะไม่มีใครรู้หรอก
แต่ว่านี่เป็นเพื่อนบ้านนะฮะคุณยายแชล่มที่เล่าให้เราฟังนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้พ่อกับแม่ของนายพายุผู้ตายนะฮะ ก็คือนายบำรุงวัยหกสิบเอ็ดปีกับนางอุดมวัยห้าสิบเก้าปี
วันนี้ก็ได้คุยกับคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
กับแม่ของผู้ตายบอกว่าไม่เชื่อนะฮะ
ที่ทางนางสบายบอกว่า คิดว่าลูกเขยเนี่ยคือโจร
คือเขาบอกคนเป็น แม่ยายลูกเขยกันจะจำหน้าจำรูปร่างลักษณะอะไรกันไม่ได้จริงเหรอ
นี่แล้วก็เอาอัลบั้มรูปงานแต่งงานของลูกชายมาให้ดูเลย
บอกนี่ พ่อไปสู่ขอมาให้เงินสินสอดนี่สองแสน

คือแล้วอยู่ดีเนี่ยจะมาบอกว่าลูกเขยเนี่ยคือโจรจำหน้าไม่ได้ก็เลยยิงใส่เข้าไป

อันนี้พ่อกับแม่ผู้ตายเขาติดใจนะครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างลูกเขยกับแม่ยายเนี่ยนะฮะ
ทางพ่อกับแม่บอกว่าเคยชวนนายพายุให้กลับมาอยู่ที่บ้าน
แต่พายุลูกชายเนี่ยบอกห่วงเมียกับลูกนะต้องส่งลูกไปโรงเรียน
แล้วลูกเนี่ยเป็นคนต้องทำมาหากินไม่ใช่อันทภาณ
แต่กลับต้องมาเจอมรสุมชีวิตถูกกดดันหนักจากแม่ยาย
ก็ได้แต่ปลอบใจลูกชายนะสาเหตุที่ผิดใจกันกับแม่ยายเนี่ย
คาดว่ามาจากเรื่องความไม่ไว้ใจกันเกี่ยวกับเรื่องของ
ข้าวของใน ในโรงงานในร้านรับซื้อของเก่าอะนะครับ
แล้วทีนี้พอเขาแยกออกไปอยู่ที่อื่นเนี่ย
ก็กลายเป็นว่าเวลาจะมาหาเมียกับลูกทีนึงเนี่ย
ต้องปีนกำแพงรั้วข้างบ้านเข้าไปหา
คำถามคือเอาทำไมต้องปีนกำแพงรั้ว
ทำไมไม่แบบเออมาเปิดประตูเข้าไปตามปกติ

ลูกชายไม่อยากมีปัญหากับแม่ยาย ค่ะ
แม่ยายเนี่ยเขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้แบบเต็มเลย
เวลาจะมาบ้านจะมาหาเมียกับลูก
ก็จะมีปัญหากับแม่ยายอยู่ตลอด

ตอนค่ำปีนมารอบนึงก็ทะเลาะกันไปรอบนึงแล้ว

คิดว่าโจร ก็เลยยิงใส่เข้าไปเลย
เรื่องนี้นะครับทางพ่อกับแม่ผู้ตายยืนยันว่า
อยากให้คนก่อเหตุได้รับโทษให้ถึงที่สุดอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวด้วย
เขาทำมาหากินแต่แม่ยายเขาน่ะกดดันทั้งชีวิตเขาผลักดัน

ความบ้าบ้าอำนาจคนนี้แหละ แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะฮะ
หรือแม้แต่ภรรยาของเขานะครับเพราะว่านี่เป็นข้อมูลจากคนรอบข้างทั้งนั้นนะครับ
ตอนนี้ศพของนายพายุถูกส่งไปชนะสูตร
อย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับส่วนตัวของนางสบายเนี่ยฮะ
ที่เป็นผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาสองข้อหา
ก็คือฆ่าผู้อื่นแล้วก็ครอบครองอาวุธปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ